ทีนี้ที่จังหวัดลบบุรีเหตุการณ์คล้ายกับที่คุณภาคภูมิเล่าเมื่อสักครู่นี้เลย
เป็นพ่อสามีกับลูกสะพ้ายใช่ไหมคะ
แต่ที่ลบบุรีค่ะเป็นลูกเขยกับพ่อตาค่ะ
ลูกเขยยิงพ่อตาตายคาบ้าน
คือเรื่องราวเนี่ยลูกเขยทะเลาะกับภรรยาซึ่งก็เป็นลูกสาวของพ่อตานะ
แล้วภรรยาเขาก็เลยหนีกลับไปอยู่บ้านพ่อแล้วทีนี้จังหวะมาตามภรรยาที่บ้านดันไปเจอแฟนเก่าของภรรยาอยู่ในบ้านด้วย

ใช่ค่ะเท่านั้นแหละเขยใหม่ก็โอ้โหเลือดขึ้นหน้าพูดอะไรก็ไม่ฟังแล้วทีเนี้ย
สุดท้ายพ่อตาลงมาห้ามเพราะว่าเขยใหม่กับเขยเก่าตีกันอยู่
พ่อตาโดนลูกหลงตายคาบ้านเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองลบบุรีพร้อมกับเจ้าหน้าที่ก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
เป็นโรงเก็บอุปกรณ์เครื่องไฟขยายเสียงในตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
ไปถึงเนี่ยเห็นกองเลือดกระจายไปทั่วเลยนะคะ
คนเจ็บเป็นเจ้าของบ้านชื่อว่านายพินภูลสาริกิจอายุห้าสิบแปดปี
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่ลำคอหายปลาร้าต้นแขนด้านขวา

เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
คุณหมอก็พยายามยื้อชีวิตจนสุดความสามารถ
แต่สุดท้ายนายพินก็เสียชีวิตนะคะ
คนก่อเหตุก็เป็นคนในครอบครัวก็ว่าได้ค่ะ
ลูกเขยนะคะนายวนิชพงศ์อุอิ่มหรือว่านายกล้าอายุสี่สิบเอ็ดปี
สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยเหตุการณ์ เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะ
ช่วงเช้านี่นะคะนี่คือโฉมหน้าของนายวนิชพงศ

นายวนิชพงศ์เนี่ยทะเลาะกับภรรยาก็คือนางสาววิพา
นางสาววิพาก็คือลูกสาวในพินผู้เสียชีวิต
ทะเลาะกันตอนเช้านางสาววิพาทนไม่ไหวเลยขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปอยู่บ้านพ่อ
ทีนี้ช่วงเย็น นายวนิพงศ์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วย
ตามหาว่าเอ๊ะภรรยาหายไปไหน
ก็คิดว่าเออน่าจะมาหาพ่อไปอยู่บ้านพ่อนี่แหละ
ขี่ตามมาที่บ้านของนายพินก็คือพ่อตา
ตั้งใจจะมาง้อภรรยาพาภรรยากลับไปอยู่บ้าน
แต่พอมาถึงปรากฏว่าอ้าว ไม่ได้เจอภรรยาแต่มาเจอในกุ้งก่อนค่ะ
กุ้งเนี่ยเป็นอดีตสามีของนางสาววิพาเลย

เจออดีตลูกเขยของบ้าน
ใช่ค่ะพอเจอคือในกล้าเนี่ยระแวงในกุ้งอยู่แล้วไง
นายวนิชพงศ์ระแวงอยู่แล้วก็เลยถามหึงหวงถามขึ้นมาเลยบอกว่า
นี่ยังติดต่อกันอยู่อีกเหรอยังติดต่อกับเมียเขาอยู่อีกเหรอ
แล้วก็คิดว่าสาเหตุที่ภรรยาหนีออกจากบ้านมา
คือมาเจออดีตสามีอ่า
กุ้งก็ปฏิเสธนะบอกว่าไม่ได้นัดเจอเลยที่มาเนี่ยจะมานั่งคุยเล่นกับคนในวงดนตรี
แต่ว่าในกล้าเหมือนความหึงขึ้นหน้าค่ะไม่ฟังเหตุผลอะไรเลย
ก็เปิดฉากเข้าไปชกต่อยกับในกุ้งทันทีแล้วจังหวะที่กำลังปลุกปล้ำต่อยกันอยู่เนี่ยค่ะ
ในพินพ่อตา ลงมาเห็น ครับ
พอดีก็เลยรีบวิ่งมาห้ามค่ะจังหวะที่มาห้ามนี่แหละค่ะ
นายกล้าหรือว่านายวนิชพงศ์ก็ไม่รู้อีท่าไหนทำไมพกลูกซองมาด้วยค่ะ
อืมยิงใส่ในพินเลยแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
ส่วนนางสาววิพานะคะทำกับข้าวอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงปืนดังก็ตกใจวิ่งออกมาปรากฏว่าเห็นสภาพพ่อเนี่ย
ถูกยิงล้มลงไปนอนหายใจโรยรินอยู่กับพื้นแล้ว
เราส่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่บ้านหลังเกิดเหตุด้วยนะคะ
ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้ไปถึงเนี่ย เห็นว่าที่พื้น
ญาติของนายพินเอาทรายมากลบคราบเลือดแล้วก็ทำความสะอาดพื้นที่ไปแล้ว
ส่วนบริเวณโดยรอบบ้านเกิดเหตุเนี่ยมีกล้องวงจรปิดอยู่สองตัว
แต่พอตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดมันเสียค่ะ
ใช้งานไม่ได้มาหลายเดือนแล้วก็เลยจะไม่ได้ภาพนะคะ
ทีมข่าวไปเจอกับนางสาววิพาสิริดวงอินภรรยาของคนก่อเหตุ
แล้วก็ลูกสาวของคนตายค่ะ สภาพเธอเนี่ย หน้าตาฟกช้ำนะ
เบ้าตาขวาเขียวแล้วก็ปากแตกด้วย
พอถามว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไมหน้าตาฟกช้ำแบบนี้
ทำไมใต้ตาเบ้าตาเขียวเธอบอกถูกนายวนิชพงศ์สามีอะ

เธอเล่าให้ฟังค่ะว่าช่วงเช้าเมื่อวานเธอทะเลาะกับนายกล้า
กล้าเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าเธอแอบเอามอเตอร์ไซค์ออกไปหาชู้

เธออธิบายปากเปียกปากแฉแล้วบอกไม่ได้เอาไปไหน

ที่เห็น คือเขา เช็คถึง ขั้นไมล์ รถเลยนะคะเขาก็ จะโทร ตามโทรหาคนเขาค่ะ

ของนายกล้านั่นแหละเอาไปซื้อของ
แต่นายกล้าวไม่ฟังเลยเป็นคนขี้หึงมาก

พ่อครับเพราะว่าโดนทำร้ายร่างกาย
คือที่ผ่านมาเธอบอกในกล้าสามีเนี่ยขี้หึงมากหึงขนาดที่ว่า
ถ้ามีเบอร์แปลกโทรเข้าเครื่องแบบว่าไม่ได้เมมชื่อหรือว่าเขาไม่รู้จักเนี่ยนะ
จะถามเลยถามละเอียดยิบเลยว่าเป็นใครมาจากไหนได้เบอร์มายังไงรู้จักกันเมื่อไหร่
โทรมาทำไม แล้วก็ระแวงระแวงว่าเธอเนี่ยจะไปปันใจให้กับผู้ชายคนอื่น
ครับ ส่วนกับในกุ้งอดีตสามีเนี่ยในกล้าระแวงมากระแวงสุดสุด
เพราะกลัวว่าเธอจะกลับไปคืนดีด้วย ที่ว่าเมื่อวานมาแล้วมาเจออยู่ที่บ้าน
ใช่เธออธิบายเท่าไหร่ในกล้าก็ไม่ยอมฟังเธอบอกว่ากับในกุ้งเนี่ย
สามีเนี่ยเลิกกันไปตั้งหกปีแล้วคือเธอกับในกุ้งเนี่ยนะคะ
คบกันห้าปีมีลูกสาววัยสี่ขวบด้วยกันหนึ่งคน
แต่ก็เลิกรากันไปหกปีแล้วแล้วเธอก็มาเนี่ย เป็นสามีภรรยากับนายกล้า
เธอบอกเธอเสียใจมากที่นายกล้าก่อเหตุยิงพ่อเธอเสียชีวิตแบบนี้
อยากให้นายกล้ามอบตัวกับตำรวจไม่อยากให้คิดสั้นและไม่อยากให้หนีด้วย ไม่ได้มาหาเราไม่ได้มาเขาเหมือนกับว่าเขาเห็นแฟนเก่ามานี่ เพราะเขาคงจะเห็นรถแฟนเก่าจอดแต่ว่าแฟนเก่าเนี่ยเขาก็จะไปมาหาสู่ที่บ้านตลอดแต่ว่าก็ไม่เคยได้คุยไม่เคยได้อะไรกัน
แล้ว เออก็ ก็เรื่องหึงเรื่องอะไรนี่แน่แล้ว เขามา ไปต่อย ชกต่อยตะกุ้ง
ล้มลงไปแล้วพ่อเขาเดินออกจากซอยบ้านเนี้ย
มาก็คงจะเข้าไปห้ามอะ
เพราะว่าเขาโดนต่อยเนอะ

ไปแล้วคือไม่เห็นไม่เห็นเลยว่าอะไรยังไงคือ
รู้อีกทีก็คือ เห็นเห็นพ่อนอนนอนดิ้นอยู่ตรงนั้น
ทีมข่าวเราก็พยายามไปถามถาม

ก็อยากจะได้ข้อมูลที่รอบด้าน

ก็นายกุ้งมาบ้านนายพินบ่อย
บ้านพ่อของอดีตภรรยาบ่อยจริง
แต่ที่มาก็เพราะว่าชอบมานั่งคุยกับคนในวงดนตรี
ส่วนในกล้าเนี่ยแทบจะไม่ได้มาเลย
เพราะว่าไม่ค่อยลงรอยกับพ่อตาสักเท่าไหร่อยู่แล้ว

แต่ก็อยากจะรู้ว่าทำไมนายกล้าต้องฆ่าพ่อตาตัวเอง

แล้วก็ไม่ได้มีพิษมีภัยกับใครด้วย

แล้วเกิดเหมือนกับหึงห่วงด้วยครับ

แต่ปัจจุบันคือเขาไม่ได้มีอะไรต่อกันใช่ไหม

ผมก็คิดว่าเขาคงจะหึงครับ

ทีมข่าวเรายังได้คุยกับนางสำริดบุญศรี

ซึ่งเธอก็พาตำรวจชุดสืบสวนสพลบบุรี

งั้นขอเข้าไปทำข่าวตามด้วยเลยละกัน

เธอเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยนะบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยไม่รู้เลยว่าลูกชายเป็นตายร้ายดียังไง
ตั้งแต่รู้ว่าเกิดเรื่องก็พยายามโทรไปหาลูกชายนะ
เกลี้ยกล่อมให้มอบตัวแต่ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้
คนเป็นแม่หัวอกคนเป็นแม่กังวลอย่างเดียวเลยตอนนี้
กลัวว่าตำรวจจะวิสามันฆาตกรรมลูกชาย
เพราะว่าลูกชายมีอาวุธปืนติดตัวไปด้วย
ว่าเกิดไปเจอกันแล้วลูกชายเกิดอ้าวสติหลุดยิงใส่ตำรวจขึ้นมา
ก็กลัวว่าลูกจะโดนวิสามันฆาตกรรมนะคะ
พอถามถึงนิสัยว่าลูกแม่เป็นคนยังไงลูกแม่ขี้หึงเหรอ
เป็นคนอารมณ์ร้ายหรือเปล่า
แม่บอกว่าลูกแม่เป็นคนโมโหร้าย
แล้วก็แม่ก็เห็นว่าลูกแม่ทำร้ายร่างกายนางสาววิพาที่เป็นภรรยาจริง
แม่เนี่ยสอนปากเปียกปากแฉะแล้วนะว่าอย่าทำร้ายผู้หญิง

ทุกครั้งที่ลูกทะเลาะกับลูกสะพ้ายเนี่ย
แม่ก็จะให้ลูกสะพ้ายมาหลบอยู่ที่บ้านตัวเองก่อน
งั้นก็จะถูกลูกชายแม่ทำร้ายตลอดเวลา
สำหรับสาเหตุที่ลูกชายเป็นคนโมโหร้ายเนี่ย
แม่บอกแม่ก็ไม่รู้นะว่าเกิดจากอะไร
แม่ไม่รู้ว่าเมาเหล้าหรือเมายาเสพติด

ลูกชายชอบหาว่าภรรยาจะปันใจให้ผู้ชายคนอื่นทุกครั้งเลย

อยากให้ลูกมามอบตัว
แม่เนี่ยห่วง ไม่อยากให้ลูกเลี้ยงมาก็จะโต แล้วก็ห่วงลูกแล้วก็รักหลาน
ไม่อยากให้หลานก็ติดคุกก็ยังมีเวลาออก
พูดถึงทำแบบนี้เขาก็มีส่วนลดใช่ไหม
นั่นแหละ ก็อยู่มอบตัวซะมอบตัวเถอะ
ตำรวจบอกว่าจะไปถามมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันปวดในหัวใจของแม่ ทางนู้นเราก็เสียใจที่เขาก็มาเสียชีวิต จ้าเราไม่ได้ให้เขาไปทำเราไม่ไม่
ว่าในตีมันมันคมเองตีเมียมจนหน้าแตก ไม่ไม่เป็นอย่างนี้ไม่เป็นผู้ชายไปทำทำไมผู้หญิงอะมึงตีผู้หญิงก็เหมือนตีหมามึงทำทำไม
ส่วนที่บ้านของในกุ้งอดีตสามีของนางสาววิพานะคะ

แต่ว่าไม่เจอในกุ้งค่ะเจอแม่ของในกุ้ง
ก็ถามว่าเออแม่รู้เรื่องหรือยังว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น
ลูกแม่ไปไหนแม่บอกเมื่อคืนอะกุ้งก็กลับมาที่บ้านนะ
แต่ว่ากลับมาแบบดูหน้าตาตื่นดูตกใจตกใจแต่กุ้งก็ไม่ได้เล่าอะไรให้แม่ฟังเลย
แล้วสักพักหนึ่งกุ้งก็ออกไปข้างนอกให้เพื่อนมารับ
แล้วก็ไม่ได้กลับมาที่บ้านอีกเลยแม่เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ไม่รู้ว่าลูกชายแม่เนี่ยไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
หรือว่าอยู่ในเหตุการณ์ช่วงไหนยังไงบ้าง
ก็เลยยังตอบไม่ได้เพราะว่ายังหาตัวในกุ้งไม่เจอนะคะ
ส่วนร่างของนายพินผู้ตายนะคะตอนนี้ญาติก็รอเจ้าหน้าที่ทำการผ่าพิสูจน์อยู่
โดยติดต่อรับศพกลับมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ค่ะ
ส่วนการตามตัวนายวนิชพงศ์หรือว่านายกล้านะคะ
พนักงานสอบสวนสภ.เมืองลพบุรีขออำนาจศาลจังหวัดลพบุรีออกหมายจับแล้ว
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพาอาวุธปืนยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็จะต้องมีการดำเนินการติดตามตัวมารับโทษทางกฎหมายค่ะ